แต่ว่าเรื่องข่าวต่อไปนี้นะคะไม่อยากจะให้จบง่าย

เรื่องที่น้องนี่น้องนิรินนะคะ
ลูกสาวของแม่หนิงปณิตาค่ะ ดีมาก

แต่เล่นแบบตีบทแตกดังเพี้ย
แบบนี้คือในโซเชียลเนี่ยชื่นชมน้องนิรินมาก
คือสั่งปุ๊บน้ำตามาจากไหนลูกแม่
เขาเรียกว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงนะคะซึ่งบอกเลยนะเป็นที่พูดถึงอย่างมาก
ชาวโซเชียลเขาโอ้ชื่นชมกันถล่มทลาย
คุณดูฉากนี้สิโอ้โห มีแต่ฉากแบบดราม่าเครียดเลยนะคุณผู้ชม
น้องจะเครียดไหมขนาดเราดูเรายังรู้สึกแบบโหมันต้องใช้พลังมาก
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคุณแม่เขามีวิธีการจัดการกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ
โอ้ยน่ารักเป็นสองแสบน่ารักมากเลยนะคะ
ส่วนงานละครเนี่ยคุณแม่เขาบอกว่าขอเบรกเอาไว้ก่อนนะจ๊
เพราะว่าอะไรกลัวลูกสาวเนี่ยเครียดจริง
ซึ่งในช่วงที่เล่นละครนะถึงต้องจ้างนักจิตวิทยามาประกบลูกสาวตัวน้อยเลยทีเดียวค่ะ
ค่าตัวเขาเนี่ยเอาพูดจริงไม่เหลือหรอก
หนิงก็ต้องไปจ่ายค่าครูจิตวิทยาเด็ก
ที่เป็นโค้ชแอคติ้งมาโค้ชเขา
แล้วก็สอนเขาว่าอันนี้มันคืออะไร

นิรินเป็นเด็กที่จากที่บางทีทำอะไร

ถามว่าจะให้ไปทำแบบนี้อีกไหม
โหคนติดณวันนี้บอกเลยว่าหลายคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่สนิทโทรมาเอง
ตรงถึงหูเลยว่าแบบขอหลานได้ไหม
ก็จะแบบโอ๊ยขอบพระคุณนะคะที่นึกถึงแล้วก็เอ็นดูเมตตานางนะ
แต่ว่าแบบหนิงขอแล้วกันหนิงไม่อยากให้เขาต้องมาแบบในวัยของเขา
เขาควรจะสนุกสนานล่าเริง
เรตติ้งดีมาก ๆ เลยนะสำหรับละครเรื่องแรกของน้องนิรินนะคะ
ฟาดไปห้าจุดกว่าเกือบหกเลยนะคะคุณผู้ชม
หนิงค่ะอยากจะบอกกับแฟนคลับทุกคนนะว่าอย่าหลงเชื่อ
โอนเงินให้เด็ดขาดเลยพร้อมกับเผยว่ารู้สึกเป็นห่วงจริง
หลายคนนั้นหลงเชื่อไปให้ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ซึ่งถ้าคนเหล่านั้นเดือดร้อนเมื่อไหร่นะคุณหนิงบอกเลยว่า
ขอดำเนินการทางกฎหมายทันทีค่ะ
ยังไม่มีแต่คือส่วนใหญ่ที่บอกมาก็คือเหมือนกับว่า

มูลส่วนตัวถ้าไม่แน่ใจอย่าให้คือโทรไปถามเจ้าตัวเลยดีกว่า

ก็ฝากบอกข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยละกันว่า
ซบุ๊กที่เกิดขึ้นมันเป็นเฟซบุ๊กปลอมนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องละครของน้องนิรินรับรองว่าดาวรุ่งพุ่งแรงแน่นอนนะคะ

คุณนีโน่เป็นหุ้นส่วนที่เป็นผู้จัดละครเกี่ยวกับเรื่องระบำมารเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม
บอกว่าคุณนิโน่เนี่ยได้ข่าวว่าค่าตัวหลานเนี่ยเป็นแสนเลยนะ
แล้วคุณนีโน่แบบแซวกลับว่าอะไรรู้ป่ะโอ๊ยค่าตัวไม่เหลือตอบคำเดียวเหมือนคุณหนิงเลย
ฉันว่าคุ้มเกินคุ้มเพราะว่ากระแสการตอบรับค่อนข้างดี
ถ้าดูจากในโซเชียลนะคะมีการชื่นชมน้องนิรินเยอะแยะมากมาย
แล้วเดี๋ยวมารอดูอีกหนึ่งบทบาทของน้องนิรินนะคะ
เทปแรกมีน้องเป่ามาแจมด้วยจะสนุกจะน่ารักขนาดไหน
เดี๋ยวเราต้องรอติดตามผลงานของน้องนิรินกันนะคะ